คุณผู้ชมเรื่องนี้ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ค่ะ
วัยรุ่นคนนี้ขโมยสายไฟคุณ
แล้วชาวบ้านเขาผ่านมาเขาเห็นพอดีเอ้ยทำอะไรน่ะ
คนที่ขโมยสายไฟนะกำลังหอบสายไฟอยู่เลย
แล้วอ้างว่าเนี่ยของผมยางมันรั่ว
ผมก็เลยต้องหิ้วสายไฟกลับบ้าน

ชาวบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เป็นหลักฐานเลยแหละ
อยากดูไหมเดี๋ยวไปดูคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้เป็นหลักฐานแล้วกันค่ะ
โอ้โห ยืนยันประโยคเดียว ของผมครับของผมครับ

ก็ยืนยันแบบนี้แล้วดูสิเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุกเป็นตะเลยนะ
ผมทำงานเกี่ยวกับติดตั้งสายไฟแถวนั้น
แล้วไม่ต้องรีบค่ะไม่ต้องรีบไปไหน
ถ้าสมมุติเกิดว่าแมนเนี่ยบริสุทธิ์ใจจริงอะ
เล่าให้ฟังเป็นฉากไม่ต้องรีบเดินหนี

นี่ชาวบ้านเขาเอาคลิปมาถ่ายไว้นี่ก็เป็นหลักฐานเลยนะคุณผู้ชม
ซึ่งวัยรุ่นคนนี้เขาบอกว่าเขาเอาสายไฟมาจากหน้ารีสอร์ท
ที่บ้านดงแดงก็บอกว่าจักรยานยางรั่ว
หอบสายไฟเดินกลับบ้านแบบนี้ค่ะ
คือเขาไปทำงานติดตั้งสายไฟแถวนั้นไง

ทางผู้นำชุมชนเขาเตรียมจะเปิดตลาดนัดแล้ว
หลังจากที่โควิดมันแบบซาซาไปใช่ไหม
ปรากฏว่าอ้าวจะเปิดตลาดนัดยังไงล่ะนี่
สายไฟโดนขโมยไปหลายจุดเลย
สนามกีฬาก็โดนเมื่อกี้ตลาดนัดโดนแล้วนะ
สนามกีฬาด้วยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
สวนเกษตรวัดยังโดนคุณผู้ชม
รวมมูลค่าเนี่ยนะคะเป็นหมื่นเหมือนกันนะ
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบหกบ้านดงแดงนี่นะ

ก็เดินทางไปที่สพจตุรพักษ์พิมารที่ร้อยเอ็ดเลย
จะแจ้งความให้ตามตัวคนร้ายที่ขโมยสายไฟเนี่ย
เอาตัวมาดำเนินคดีให้ได้เลย
ผู้ใหญ่ทูลเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่าโอ้ตั้งแต่โควิดระบาดหนักเนี่ยนะ
ผู้นำหมู่บ้านเขาก็เห็นว่าเออปิดตลาดนัดไปก่อนละกัน

พอสถานการณ์โควิดมันเริ่มดีขึ้น
เดี๋ยวจะกลับมาเปิดตลาดนัดอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้พอจะเปิดตลาดนัดปั๊บ
เห็นว่าสายไฟที่ห้องน้ำในตลาดมันหายไปไหนนะ
หลังจากนั้นเดินสำรวจรอบตลาดเลยค่ะ
ปรากฏว่าสายไฟมันโดนตัดหายไปเป็นจุด
หลายที่เลยอย่างที่บอกเนี่ยนะ
เขาก็เลยกลัวไงว่าเอ๊ะนี่ขนาดโดนกันเยอะนะวัดยังโดนสนามกีฬายังโดน
แล้วถ้าเกิดยังจับตัวคนร้ายไม่ได้อีกเนี่ย
อีกหน่อยเนี่ยมันจะมาขโมยข้าวเปลือกของชาวบ้านที่เขาตากไว้ที่ถนนหรือเปล่า
นี่เป็นหน้าเก็บเกี่ยวข้าวแล้วด้วยไงคะ
เลยตัดสินใจว่าเอาล่ะยังไงต้องไปแจ้งความให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้
แล้วผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ค่ะไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดเลย
ไปที่ตลาดสดเทศบาลตำบลดงแดงที่จตุรพักษ์พิมารเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่านี่คุณผู้ชมดูสิเห็นไหมมันแหว่งมันหายไปเนี่ย
เออคือมันมีรอยตัดสายไฟที่พ่อค้าแม่ค้าเขามาชี้ให้ดู
แล้วสายไฟตรงนี้นะมันยาวประมาณสักสามร้อยกว่าเมตร

ทำไงตลาดจะเปิดได้ยังไงไม่มีไฟใช้ถูกไหม
ห้อยเลยฮะ ใช่แล้วก็ไปคุยกับกรรมการตลาดเนี่ย
เขาก็บอกว่าเอาจริงตอนนี้ผู้นำชุมชน
แล้วก็คณะกรรมการเองประชุมปรึกษาหารือกัน
เดี๋ยวจะทำเรื่องของงบในการซ่อมเนี่ย
ขอไปที่เทศบาลตำบลดงแดงก่อน
เอางบนี้มาเป็นค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซม
แต่ว่าตอนนี้ค่ะพ่อค้าแม่ค้าเองนะ
ก็อยากเปิดตลาดจะได้ทำมาหากิน
แต่พอมันต้องซ่อมเขาก็ควักกระเป๋าตังค์ออกมาจ่ายกันเอง
ให้เป็นเหมือนกับค่าซ่อมชั่วคราวก่อน

ไล่ดูกล้องวงจรปิดในเส้นทาง
คิดว่าคนร้ายน่าจะหลบหนีไป

คิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคุณผู้ชมที่ติดยาเสพติด
แล้วเขาก็คงจะตัดสายไปขโมยสายเอาไป
เดี๋ยวจะไปเอาทองแดงข้างในไปขายเอาเงินมาซื้อยาเสพติด
แต่ถ้าเกิดใครมีเบาะแสนี่แจ้งไปที่โรงพักจตุรพักษ์พิมารได้เลยนะคะ
แต่คลิปที่ชาวบ้านถ่ายไว้ก็ถือว่าเป็นหลักฐาน

ลูกหลานใครเนี่ยต้องโดนนะ